ที่ผืนนี้ซื้อมาทั้งหมด สามสี่แปลงเนี่ยคุณยายคิดว่าใช้เงินรวมๆพอจะจำได้ไหมใช้เงินเท่าไหร่ฮะ สามแสนกว่า สาม

แต่วันนี้เนี่ย ถูก ยึดไปแปลงหนึ่งขายท่อตลาด แล้วแบงก์ก็ไปซื้อต่อเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ในหนังสือจากทางธนาคารที่แจ้งมาหาคุณยายเนี่ย บอกว่าแบงค์เนี่ยซื้อไปด้วยเงิน ราคาทั้งหมดนี่ก็ ห้าอ่าสี่แสนเก้า นะสี่แสนเก้านะครับ ค่ะ
ทีนี้คุณยายวันที่มีหนังสือมาเนี่ยเขาส่งมาที่บ้านเลยใช่ไหมครับ

วันนั้นจำได้ไหมครับว่าได้รับหนังสือแล้วเปิดออกมาแล้วอ่านแล้ว แล้วเข้าใจเลยไหมหรือว่ามีใครมาช่วยอ่านช่วยดูอะไรยังไงให้

แต่เขาก็อ่านได้อะไรได้
เขาอ่านให้ฟังแล้วคุณยายตอนนั้นคุณตาอยู่ด้วยกันไหมฮะ ไม่ไม่อะไร

ก็บอกไม่ถูก
เข้าใจได้ไหมตอนนั้นเข้าใจเลยไหมว่าเขาจะเข้าใจเลย ว่าเขา

มาแต่ แต่เขาแล้วแล้วพอจะรู้เรื่องราวไหมว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นหรือว่ายังงง

หรือว่าได้ถามไปยัง การะเกดหลานสาวไหมครับ
อ่าหลานเป็นคนบอกโทรโทรบอกการะเกด อืม
แล้วเขาว่ายังไงฮะ เขาก็บอกว่า
ไม่รู้จะทำยังไง หืม คนที่มายืมที่ยืมโฉนดของ
ลูกสาวเราไปจำนองค่ะ พอเราโทรไปแจ้งอ่าหลานสาว
ไม่ได้ว่า ไม่ว่าเลยค่ะ
ไม่ ไม่ถามอะไรเขาเลยเลยเหรอว่าอุ้ยทำไมถึงไม่ส่งไม่อะไรยังไงจนบ้านที่ดิน
ไม่ก็รู้แล้วว่าเขาล้มละลายไม่มีตังค์อืม
คุณตาล่ะฮะพอ คุณยายไปบอกคุณตาตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
อย่างนั้น หลานสองคนอีก เลนเลนสองคน ครับ
เราจะไปเลี้ยงได้อย่างไร ไม่มีบ้านอยู่
เพราะเราอยู่กันห้าชีวิต ครับ ปกติ มีรายได้จากทางไหนกันบ้างครับ
มี คนพิการสังคม ผู้สูงอายุ

ผมคนพิการผู้สูงอายุ ลูกสาวก็ส่งให้มั่ง

นานๆส่งให้ทีนึง
แต่ปัญหาณขณะนี้ก็คือว่าที่คุณตาบอกก็คือ
ไอ้ที่ที่เราอยู่เนี่ยที่เขาเขาบอกให้ออกไปเนี่ยที่เขาจะยึดไปเนี่ย

ต่อให้มีที่ดินที่ยังเหลืออยู่ของของลูกชายกับลูกสาว
ไม่มีที่ได้สร้างใหม่เพราะว่าไม่มีเงินสร้าง
คือมันมันมีที่อยู่นั่นแหละก็คือที่

มีอยู่แปลงนึงแต่ว่าไม่มีตังค์สร้าง

แล้วไม่ได้บอกทาง คุณกรเกตเขาเหรอว่าโอ้ยอย่างนี้
เอาละเรื่องเรื่องที่ดินคุณยายคุณตาบอกอาจจะไม่ติดใจ
พอรู้ดีว่าเขาก็ประสบปัญหาธุรกิจอะไรก็ว่ากันไป
แต่ไม่เขาไม่มา ดูแลหรือไม่มาว่าอ๋อเดี๋ยวสร้างบ้านให้มีที่ดินพอเหลืออยู่เดี๋ยวขึ้นบ้านให้ก็ได้จะได้มีที่อยู่กันอะไรอย่างเงี้ยครับ

เขาไม่มีกันเขาไป

ไม่เคืองอะไรเขาเลยเหรอครับ ไม่ ก็ไม่ไม่โกรธ อืม เพราะว่าเมื่อก่อนเขา กิจการเขาดีเขาก็เคยช่วยเหลือเกียรติชน อย่างนั้น
อืม
เราไปอยู่ใหม่ๆไปขอเขาเจอจุนไทย
พี่น้องลำบากเขาก็ช่วย
นั่นน่ะ
เขาใจดี เมื่อก่อนเขามีเงินเขาใจดี
เขาใจดีมีเงินมีทองอะไร

แล้วไม่เสียดายที่ดินตรงนี้ของเราเหรอ

เสียดายเลยอยู่ตั้งนานเลย
มีบ้านสร้างอยู่สองหลัง
ลูกสาวหลังหนึ่ง ลูกสาวคุณยายบอกว่ายังไง
ลูกสาวเจ้าของบ้าน ก็บอกให้ปรุง

เห็นบอกคุณกรเกตเขาเคยบอกว่าถ้าเกิดจะซื้อคืน
เขาเคยถามไปทางแบงค์ใช่ไหมฮะ เท่าไหร่ครับ ค่ะ
เขาบอกว่าถ้าเจ้าของซื้อประมาณเจ็ดแสน หกแสนเจ็ดแสนแค่นี้ เฉพาะแปลงนี้เลยนะ ค่ะ
ซึ่งมันไม่ไหวแน่แน่ ไม่ไหวครับไม่มีเงิน
เพราะลำพังแค่จะไปขึ้นบ้านใหม่ในที่ดินที่ยังพอ
เหลือเหลืออยู่เนี่ยยังไม่มีเงินตรงนั้นเลย ไม่มีค่ะ

คือยังไงมันต้องต้องออกแล้วล่ะใช่ไหมฮะ
ถ้าไม่ออกต่อไปเขาก็จะบังคับ
โดยอาศัยคำสั่งสาร

เพราะว่าที่มันไม่ใช่ของเราแล้วตอนนี้ มันเป็นของธนาคาร
ธนาคารก็มีสิทธิ์ที่จะไปหาผลประโยชน์ ใช่ไหมหรืออาจจะขายอะไรต่างๆตามที่เขาต้องการ
แต่เราเมื่อเรายังอยู่เนี่ยคำพิพากษาบอกให้ ต้องออก

ได้ตัวนี้ไม่มีปัญหาหรอกฮะคุยกับธนาคารได้ครับนะเขาไม่
ไม่ไม่โหดร้ายขนาดนั้นนะ คุยได้ไปคุยก็ได้ว่าขออยู่เท่านี้
ที่เขาคุยได้เขาคงไม่ไม่หาเรื่องเราขนาดนั้นล่ะ
แต่ยังไงเราก็ต้องไปสร้างบ้านในที่ดินแปลงที่เหลืออยู่ และเราจะ
เอาเงินที่ไหนไปสร้างเรื่องนี้ก็ยังว่าอยู่ว่า น่าจะขอความเมตตาจาก
ประชาชนที่มีพลังที่จะช่วยตากับยายได้ ช่วยบริจาคอันนี้จนจริงๆฮะ
ไม่ไม่ใช่จนทิพย์อันนี้จนจริงนะฮะ คือขอให้สร้างบ้านเล็ก
ให้พอได้อยู่ให้ชาวบ้านเนี่ยช่วยกันที่มี มีเงินมี กำลังทรัพย์มั่ง
ก็ช่วยบริจาคฮะ สิ่งที่คุณตาคุณยายอยากได้รับความช่วยเหลือ
ขณะนี้คือเรื่องของบ้านใช่ไหมครับ
อยากได้แบบไหนอะไรยังไงอยู่ตรงไหน
หรือมันจะต้องใช้ ใช้เงินเท่าไหร่อะไรยังไง
เราเคยคิดเคยคุยกันบ้างไหมสองคนไม่คุย ไม่มีเงินเลยไม่คุย
มันมืดตึ๊บไปหมด ค่ะ
เคยคุยกันไหมว่าถ้าถ้าเขาถึงวันที่ต้องออกจริงแล้วเราไม่มีบ้านจริง
แล้วทำยังไงอะ เคยคุยว่าไม่รู้จะไปอยู่ไหน
ถ้าเขาถ้าเขามาไล่ครับบอกไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหน
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูด
ในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง